รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันเข้าใจหมดเลย
บางทีหัวและใจใช้พร้อมกันไม่มีจริงอะค่ะ ส่วนใหญ่เวลารักใคร หัวใจนำก่อนละ
และพอหัวใจนำก่อนสักพักสติจะตามมาหรือบางคนใช้แต่ใจใช้แต่ใจใจใจใจนำไป
จนสติตามมากำกับหัวใจไม่ทันก็มีพี่อ้อยมั่นใจว่าอย่างน้อยการได้ติดตาม How to รักในแต่ละสัปดาห์เราจะพาให้สติตามมากำกับ
ใจให้ไวขึ้นนะคะบางคนชอบตั้งคำถามว่าเราควรต้องรักด้วยใจหรือรักด้วยสมองคะโอ้มันแยกยากค่ะ
เอาเป็นว่าอย่าใช้แต่หัวใจอย่าไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย
เพราะที่สุดแล้วความรักคำว่าหัวและคำว่าใจหัวมาก่อนนะอย่าลืม
เวลาที่เจ็บปวดเมื่อไหร่ความเจ็บปวดกระทบใจก่อนที่หัวจะคิดได้ทุกที
มันมักจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ อยากชวนให้ฟังคำถามในวันนี้
มันเป็นคำถามที่เชื่อไหมว่าพี่อ้อยตอบคำถามความรักมาเป็นสิบสิบปีนะ
ไม่ค่อยมีใครถามคำถามเรื่องนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้
อะไรก็ตามตอนเกิดกับเรา เรารู้ว่าแม้ตอนเราพลาดมันเป็นยังไง
แต่เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรามีคนที่เรารัก เราไม่อยากให้เขาพลาดเหมือนที่เราพลาด
มันเลยเกิดคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อาบน้ำร้อนมาก่อนจะทำให้เจนต่อๆไปเขาเชื่อในคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างเราหรือเปล่า

สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะชอบการตอบคำถามของพี่อ้อยมากเลย
มักจะมีแง่มุมสอนใจอยู่เสมอ ขอบคุณค่ะยินดีที่สุดเลยเหมือนกัน

วันนี้มีโอกาสส่งเรื่องราวของตัวหนูเองมาขอคำแนะนำจากพี่อ้อยบ้าง
แนะนำตัวก่อนเลยหนูชื่ออีฟค่ะปัจจุบันอายุสามสิบแปดปีละ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ลูกเกิดตอนนี้ลูกอีฟสิบแปดปีแล้วค่ะ
และก็เป็นลูกสาวด้วย ตอนที่อีฟมีลูก ตอนนั้นน่ะอีฟเรียนปีสองของมเอกชนแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นรู้ตัวเองว่าท้องตกใจมากด้วยความที่เรายังเด็กอยู่ด้วย
ส่วนพ่อของลูกตั้งแต่รู้ว่าอีฟท้องเขาพูดคำแรกเลยว่าไปเอาเด็กออก
เขาบอกว่าเขาไม่พร้อมซึ่งตอนนั้นอีฟก็มืดมนไปหมด
ไม่กล้าบอกที่บ้านอีฟเพราะคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างมีหน้ามีตาในสังคม
เป็นข้าราชการระดับสูงของจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน
อีฟเคยคิดสั้นด้วยค่ะในช่วงตอนนั้นอีฟนึกถึงลูกที่อยู่ในท้อง
ก็เลยเก็บเขาไว้ โอ้ นับถือหัวใจน้องนะคะ อีฟลาออกจาก
มหาวิทยาลัยแต่ไม่ได้บอกที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ยังสง
อีฟตามปกติค่ะแต่อีฟเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาดูแล
ตัวเองมาหาหมอจนอีฟคลอดลูกสาวออกมาระหว่างนั้นอีฟไม่ได้กลับบ้านเลย
แต่ครั้งเดียวก็โกหกคุณพ่อคุณแม่ไปต่างนานานะคะ
ติดทำกิจกรรมติดเรียนติดรับน้องจนวันหนึ่ง
คุณแม่ลงมาหาที่กรุงเทพวันนั้นอีฟตกใจมาก
อยู่ดีคุณแม่ก็มาถึงหน้าห้อง อีฟตัดสินใจอยู่นานว่าจะทำยังไงดี
สุดท้ายก็เปิดประตูออกมาคำแรกที่แม่พูดกับอีฟก็คือ
เป็นไงบ้างลูก หลานแม่เป็นยังไงบ้าง โห อีฟมองหน้าแม่นิ่งๆ
จู่น้ำตาหนูก็ไหลออกมาค่ะพรั่งพลูออกมาเหมือนยกภูเขาออกจากอก
แม่เอื้อมมือมากอดหนูไว้ แม่ไม่ด่าไม่ว่าหนูสักคำ
กอดแม่อยู่นานมากค่ะจนแม่ผลักออกจากหนู
เอามือลูบหัวปาดน้ำตาให้ภาพนั้นยังจำติดตาอยู่เลยค่ะ
หนูจำได้ว่าวันนั้นแม่บอกกับหนูว่า กลับบ้านเรานะลูก
พ่อให้แม่มาพาหนูกลับบ้านหนูรู้สึกโชคดีมากๆเลย
คุณพ่อคุณแม่ของหนูยอมรับเรื่องแย่ของอีฟได้
หลังจากกลับอยู่ที่บ้านตัวอีฟก็ได้เรียนต่อค่ะ
แล้วก็ช่วยทำงานที่บ้านไปด้วยเลี้ยงลูกตัวเองไปด้วย
ลูกของอีฟเริ่มโตขึ้นและด้วยความที่เป็นลูกสาว
อีฟก็กลัวว่าลูกของอีฟจะเป็นเหมือนอีฟหรือเปล่า
อีฟก็เลยเข้มงวดลูกอย่างมากค่ะ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ปล่อยให้เขาคลาดสายตาเลย
บางทีก็ทำให้เราทะเลาะกันอย่างรุนแรงอยู่หลายครั้ง
ตอนนี้ลูกอีฟเรียนมหกแล้วอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า

ภาพเก่าๆของอีฟที่อีฟได้เข้ามาในเมืองหลวง
ในวันที่อีฟทำตัวเหลวแหลกได้ย้อนกลับมาทำให้อีฟได้คิด
รู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกเรียนต่อเลยค่ะ
ฟเห็นแก่ตัวเกินไปไหมคะพี่ หรือว่าอีฟควรจะคุย
หรือทำยังไงดีคะพี่อ้อยตอนนี้อีฟสับสนเหลือเกิน
หวังว่าพี่อ้อยจะช่วยชี้ทางที่ถูกให้อีฟนะคะ
ขอบคุณมากที่สุดอีฟจะรอฟังคำแนะนำจากพี่อ้อยนะคะ
วันนี้ขอให้อีฟฟังอยู่นะคะลูก น้องอีฟจ๋าวันที่หนูเป็นลูกอีฟ
กลายมาเป็นแม่อีฟเนี่ยน้องผ่านวันเวลาและประสบการณ์
ชีวิตจริงสอนบทเรียนน้องไว้ไม่ใช่น้อย
ในวันตอนที่น้องเป็นลูกอีฟ ถ้าคุณแม่เข้มงวดสารพัดห้ามไปหมดเหมือนที่หนูทำตอนนี้กับลูก แล้วก็บอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน น้องถามตัวเองสิว่าจะอึดอัดไหม บางคนนะคะถึงขั้นต่อต้าน อย่ามาบอก
อาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะอากาศร้อนแบบนี้ใครเขาอาบน้ำร้อนกันคะเขาอาบน้ำเย็นกันแล้วค่ะ
บางคนเถียงแบบนี้จริงๆคนคนหนึ่งเจ็บปวดมาก่อน
เลยพยายามเขียนกรอบให้คนเจนต่อมาได้ยืนอยู่ในเส้น
เดินอยู่ในเส้นในกรอบที่ปลอดภัยแน่นอน ถ้าวัดมาตรฐานของตัวเราแน่นอนค่ะ
เรารู้สึกว่าทำอย่างนี้สิลูกถึงจะปลอดภัยแต่ต้องยอมรับนะคะ
เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดชีวิตเขา ลูกของเราต้องเติบโตต่อไป
วันหนึ่งเราก็อยู่ส่งเขาได้แค่ช่วงอายุไขของเรา ต่อจากนั้น
ปกป้องเขาคือวิธีคิดที่จะดูแลชีวิตของเขาต่อไปค่ะอีฟ
แค่เราจะปรับวิธีการสื่อสารแบบไหนให้กรอบที่เราพยายามขีดไว้
มันเป็นเส้นประไม่ได้เป็นเส้นทึบที่แสนจะอึดอัด
แม้แต่เรายังอยากต่อต้านเลยนะคะตอนเราเป็นลูกจำได้ไหมว่า
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงวันนี้ตอนเราเป็นแม่
เราต้องเลี้ยงลูกแบบที่เราเคยผ่านวัยของลูกมาก่อนนะคะ
คือเวลาที่เรายิ่งขีดกรอบแล้วขีดกรอบเอาไว้อย่างแน่นหนาเนี่ย
เด็กบางคนจะรู้สึกว่าถ้านอกกรอบแล้วมันจะยังไงหรอ
ทำไมอะทำไมแม่ถึงห้ามล่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่
สอนให้ลูกพูดคำคำแรกในชีวิตได้หลังจากนั้นเขายังมีคำอีกหลายต่อหลายคำ
ที่เขาต้องเรียนรู้ไปเรื่อยจากคนอื่นจากสังคม
เช่นอย่าเพิ่งพูดคำหยาบนะลูกคือคำหยาบอะพูดได้
แต่ต้องรู้การละเทศะอันไหนควรพูดหรือไม่ควรพูด
เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันทั้งพ่อแม่และก็ลูก
ไม่ใช่แหมกลัวลูกพูดคำหยาบงั้นลูกอย่าพูดเลยลูก
ขอให้พูดไม่ได้ไปเลยดีกว่า เห็นไหมว่ามันเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ไงคะ
กลัวลูกจะแบบออกนอกรู่นอกทางงั้นอย่าไปกรุงเทพเลย
อยู่กับแม่นี่แหละไม่อยากให้ลูกพลาดพลั้งจากการมีความรัก
งั้นห้ามลูกมีความรัก มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ
วันนี้สิ่งที่ควรจะเป็นคือเราต้องติดอาวุธให้กับวิธีคิดของเขา
ให้กับวิจารณญาณของเขาให้แข็งแกร่งในการดูแลตัวเอง
ในการรักตัวเองนะคะโลกใบใหญ่มันมีถูกมีผิดให้ลูกเรียนรู้
ถ้าบังเอิญว่าเราเองคิดว่าโลกของลูกต้องมีแต่สิ่งที่ถูกเสมอ
พี่ว่าก็ไม่จริง ในที่สุดแล้วถ้าเด็กไม่รู้จักล้มเลย
เขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขาจะลุกยังไง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าแม่เคยเจ็บช้ำมาแล้วผิดพลาดมาแล้วจากการที่
มีอะไรกันก่อนวัยอันควรไม่ป้องกันให้ดีจนท้อง
ถ้าอยากให้ลูกเรียนรู้ลูกก็ต้องตามแม่มาแล้วไปเรียนรู้เอาเอง
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพียงแค่ว่าประสบการณ์ของเราสอนเขาได้
ผ่านการสื่อสารที่ไม่ใช่การบังคับ หนูรู้ไหมว่าแม่เจออะไรมา
หนูรู้ไหมว่าตอนแรกเลยที่มีหนูอยู่ในท้อง
กลัวมากเลยว่าเอ๊ะแม่จะเลี้ยงลูกไหวไหม
เพราะแม่มีหนูตอนที่แม่เรียนปีสอง
และสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นแม่ไม่สามารถเรียนต่อได้
ไม่อยากให้หนูเป็นเหมือนแม่นะลูกแม่รู้ว่าแม่ห้ามไม่ได้หรอก
ถ้าลูกจะมีความรักแต่ถ้าจะมีความรัก
ต้องรักตัวเองด้วยปกป้องตัวเองด้วยนะลูก
หรือมีอะไรก็ตามแม่เคยผ่านจุดที่เจ็บที่สุดมาแล้ว
หนูมีอะไรหนูเล่าให้แม่ฟังนะแล้วเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เขาอะค่ะ
เปิดพื้นที่ที่เขาจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าไม่บอกแม่ดีกว่าเดี๋ยวแม่ดุ
ไม่บอกแม่ดีกว่าเดี๋ยวแม่ไม่สบายใจ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้โลกใบนี้เราซัพพอร์ตเขาได้
แต่ห้ามไม่ให้ลูกเรียนรู้โลกไม่ได้ค่ะพี่อยากจะบอกแบบนี้นะคะ
และอันหนึ่งที่น้องต้องพยายามบอกเสมอคือเขาคือหัวใจพ่อแม่
เขาคือหัวใจแม่อย่ายอมให้ใครทำอะไรแย่นะลูก
หัวใจแม่เจ็บที่สุดแม่เคยเจ็บมาแล้ว
แม่ไม่อายที่จะบอกลูกด้วยว่าแม่ทำผิดพลาดอะไรตรงไหน
แล้วดูคุณยายสิคุณยายให้โอกาสแม่คุณยายเข้ามากอด
หนูเล่าซีนนั้นให้ลูกฟังก็ได้นะคะ อย่างน้อยที่สุด
เราต้องบอกว่าเราเปิดใจและเราพร้อมจะอยู่ข้าง
บางเรื่องไม่ได้เข้าข้างพี่อ้อยเชื่อว่า
คุณแม่ของน้องอีฟก็ใช้กฎเกณฑ์กติกานี้เหมือนกัน
คุณแม่ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่น้องทำแต่อย่างน้อยคุณแม่อยู่ข้าง
เพราะรู้ว่าตอนที่หนูไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงหนูคิดคนเดียวทำคนเดียว
ไปฝากคลอดไปฝากท้องคนเดียวเจ็บปวดคนเดียว
ไม่ได้ห้าม ไม่ใช่บังคับไม่ให้เดิน แค่บอกว่าเดินไปทางไหนมีโอกาสจะเจออะไรบ้าง
ฟังเขาและต้องเชื่อมั่นในตัวเขาค่ะ
อ้อยเคยฟังคุณพ่อคุณแม่บางคนใช้วิธีการในการที่ปรามไว้ก่อน
โดยการพูดถึงสิ่งที่แย่ที่สุดเช่น
ลูกทำไมปากดำอะนี่สูบบุหรี่ป่ะเนี่ย
ซึ่งจริงเขาไม่ได้สูบบุหรี่แต่การพูดแบบนี้
งั้นประชดเลยได้แม่บอกว่าหนูปากสีดำ
หรือมันปากคล้ำเนี่ยเพราะหนูสูบบุหรี่ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวหนูสูบให้ดูพี่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ
การถามการฟังและการเชื่อมั่นว่า
ลูกแม่น่ารักกับแม่เสมอ ลูกแม่รักตัวเองอยู่แล้ว
เพราะหนูคือหัวใจของแม่หนูต้องดูแลตัวเองให้ดีนะลูก
และยังไงก็ตามเรื่องของความรักนี่ปรึกษาแม่เลย
คุยกับแม่ได้ทุกเรื่องแม่ไม่ห้ามหนูมีความรัก
แต่แม่อยากให้หนูรักไปเรียนไปยังไงให้หนูรอดเห็นไหมคะ
หรือแม้แต่ร่างกายของหนูเนี่ยแม่ถนอมมาทั้งชีวิตเลยนะลูก
อย่าให้ใครเขาล่วงเกินง่ายเพราะเมื่อไหร่ก็ตาม
ที่เราให้เขาสามารถล่วงเกินได้ง่ายเขาอาจจะคิดก็ได้นะคะว่า
หนูน่ะง่ายกับทุกคน ตอนนี้ถ้าน้องติดตามในสื่อต่างๆอยู่
เห็นไหมคะว่าสสสยังออกมารณรงค์เลยค่ะให้คุยเรื่องเพศกับลูก
เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องต้องห้ามในบ้าน
และพอน้องต้องห้ามในบ้านคราวนี้คนที่สอนเขาคือคนนอกบ้าน
และตอนนี้แหละค่ะที่เราไม่รู้ว่าคนนอกบ้าน
จะสอนเรื่องเพศกับเขายังไงบ้าง เพราะฉะนั้นคุยได้ พูดได้
มีศิลปะในการพูดคุยสื่อสารฟังสิ่งที่ลูกคิด
ดูสิ่งที่ลูกทำและเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาก็คือคนดีคนหนึ่ง
เพราะเขาคือลูกแม่ อันนี้มันเหมือนกับการให้เกียรติเขานะคะ
พี่จำแม่นมากเลยอะน้องเอาไปเล่าให้ลูกสาวฟังก็ได้นะ
คือเขากำลังจะแต่งงานแล้วบังเอิญว่าพี่ก็งงว่าเอ๊ะกำลังจะแต่งงาน
เขาเป็นคนที่มีแฟนเก่ากี่คนนะคะเขามีอะไรกับแฟนเก่าทุกคน
จนกระทั่งมาเจอคนที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับเขานี่แหละ
โค้งแจกการ์ดไปปรากฏเขาเพิ่งรู้ว่า
แฟนคนปัจจุบันที่กำลังจะแต่งงานกันเป็นเพื่อนกับอดีต
แฟนของน้องแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นพูดง่ายๆคือ
ในอนาคตของฉันเป็นเพื่อนกับบรรดาสามีเก่า
เพราะเรามีอะไรกับเขาแล้วหมดเลย
เขาก็เลยมาถามว่าพี่ว่าเขาจะเล่าสู่กันฟังไหม
ตอบไม่ได้จริงค่ะว่าเขาจะเล่าสู่กันฟังไหม
แต่สิ่งหนึ่งคือวันที่น้องยืนอยู่บนเวที
กับผู้ชายสักคนที่หนูเลือกแล้วว่านี่คือสามี
และจะเป็นพ่อของลูกในอนาคต เราไม่นับถือตัวเองเลย
เพราะเราผ่านการถูกกอดมาแล้วทั่วราชอาณาจักร

แต่ละคนอาจจะถือสาเรื่องนี้แตกต่างกัน
เพียงแต่แค่พี่อ้อยห่วงความรู้สึกของน้อง
ในวันที่น้องรู้สึกว่าเราเจอคนดีจังเลย
แล้วเราควรค่ามากพอจะยืนข้างเขาไหม

เห็นอดีตแฟนเก่าที่เรามีอะไรด้วย

อะก็สุดแท้แต่ฝากเอาไว้นะคะ
ตอนนี้แล้วแต่แต่ละคนจะถือสาเรื่องนี้ขนาดไหน
แต่พี่เชื่อมั่นว่าอย่างน้อยที่สุด

ฉันก็ดีพอที่จะเป็นภรรยาเธอด้วยเช่นเดียวกัน
นะคะลองเอาไปเล่าสู่กันฟังนะ

การห้ามไม่ใช่กฎกติกาข้อเดียวที่ทำให้เด็กเป็นเด็กดี
หลายครั้งการอยู่ข้างพร้อมจะเรียนรู้ไปด้วยกัน
เชื่อมั่นในตัวเขาคือภูมิคุ้มกันอุปสรรค

เพื่อให้เขาได้ดำรงชีวิตต่อไปในทางที่ถูก

ไม่ใช่ลูกต้องถูกปิดหูปิดตานะคะ
ไม่ให้ไปเจอสิ่งนั้นเลยไม่ให้ไปเจอสิ่งนี้เลย
แต่ความจริงไม่ว่าลูกจะเจออะไร
ลูกคิดและตัดสินใจเลือกได้ในความถูกต้อง
ท่ามกลางสติและความรักตัวเอง
อันนั้นต่างหากคือเกราะป้องกันภัยของลูกที่ดีที่สุด
อย่าลืมนะฟังเขาเชื่อมั่นในตัวเขา
และบอกเสมอว่าไม่ว่าจะเจออะไร
แม่จะเป็นคนแรกที่ให้อภัยเขาเสมอ
คุณแม่เรากอดอีฟยังไงหนูอุ่นขนาดไหน
นั่นคือสิ่งที่หนูกำลังส่งต่อให้กับลูกของอีฟนะคะ

เพื่อจะมีคุณแม่คุณพ่อท่านไหนที่ฟังอยู่
มีอะไรอยากแลกเปลี่ยนกันส่งมาแลกเปลี่ยนกันได้
และเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ